กับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สภาพอากาศในเดือนกันยายนประเทศของเรายังคงชุ่มฉ่ำไม่ขาดสายค่ะ

ยังคงหอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้ทำให้หลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชม
ยังคงต้องพกอุปกรณ์กันฝนกันอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะ
มีฝนตกกระจายตัวทั่วพื้นที่
ร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เสี่ยงเกิดภัยธรรมชาติได้ทุกเมื่อ
พื้นที่รุ่มนะคะรีบยกของขึ้นที่สูง

ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก

ตกไม่เป็นเวลาร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ

พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนไม่ขาดสายเช่นเดียวกันค่ะ
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

บริเวณพื้นที่ริมทะเลนะคะต้องระวัง

จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ

ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ต้องระวังปัญหาน้ำรอการระบายเอาไว้ด้วยค่ะ
ปัญหาไฟป่าอเมซอนยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของโลกนะคุณผู้ชม

ไฟไหม้เนี่ยไหม้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ
กินระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนค่ะ
ซึ่งทำให้ปอดของโลกแห่งนี้นะคะ
ต้องเผชิญกับปัญหาทางสภาพอากาศค่ะ
แล้วก็มีมลพิษเกาะเกิดนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ